แม้ว่าตลาดน้ำมะพร้าวพร้อมดื่มในเมืองไทยจะเล็กมากนะครับ
เมื่อไปเทียบกับตลาดชาเขียว แต่ว่าวันนี้เริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
เมื่อผู้เล่นในตลาดเครื่องดื่มหลายรายต่างเข้ามาจับจองพื้นที่
ทั้งผู้ที่ผลิตน้ำผลไม้น้ำอัดลมรวมไปถึงผู้ที่ส่งออกน้ำมะพร้าว
ที่ได้หันมาทำตลาดในประเทศเพราะมองว่าแนวโน้มการเติบโตของตลาดน้ำประพร้าว
ที่เป็นกระแสใหม่ของผู้บริโภคที่รักสุขภาพนั้นกำลังดีขึ้นเรื่อย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวรรณ การีพัฒน์ครับ
น้ำมะพร้าวพร้อมดื่มบรรจุขวดหรือแบบกระป๋องหลากหลายแบรนด์
มีวางจำหน่ายในท้องตลาดเพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดการรับรู้ในกลุ่มผู้บริโภค
อย่างรวดเร็วและกว้างขวางหลังจากกระแสการดูแลสุขภาพมาแรง
รวมถึงมีงานวิจัยทางด้านอาหารในสหรัฐอเมริกา
ค้นพบถึงคุณประโยชน์และสารอาหารที่มีในน้ำมะพร้าว
ทำให้เริ่มมีผู้เล่นในตลาดเครื่องดื่ม
ลงมาจับจองพื้นที่มากขึ้นค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่ผู้ผลิตน้ำมะพร้าวส่งออก
หันมาปรับแผนบุกตลาดในประเทศควบคู่กันไปค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมลูกที่ใหญ่เกินไปหรือว่าเล็กเกินไป

มะพร้าวเหล่านี้ค่ะจะถูกนำมาแปรรูป
เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้ออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์

เน้นเจาะกลุ่มไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคใหม่ค่ะ
จุดขายออโคโคชูความเป็นสินค้าออร์แกนิค

ตั้งเป้ารายได้เติบโตร้อยละยี่สิบต่อปีค่ะ
คนไทยเริ่มมีความรู้ว่าน้ำมะพร้าว
เป็นน้ำที่มีประโยชน์สำหรับเขา
ก็เริ่มเริ่มเริ่มเริ่มหันมาใส่ใจ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยคือมะพร้าวอย่างที่เรียนมันคือมันบูมาก
เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันจะสูง
นอกจากนี้ก็ยังมีบริษัทเทพดุงพรมะพร้าว
เจ้าของผลิตภัณฑ์มะพร้าวแปรรูปชาวเกาะ
ก็หันมาลุกตลาดมะพร้าวพร้อมดื่มในประเทศไทยเช่นกันค่ะ
โดยเจาะกลุ่มผู้รักการออกกำลังกาย
และนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เคยบริโภคผลิตภัณฑ์ชาวเกาะมาก่อน

ทำให้ค่ายน้ำอัดลมอย่างค่ายอาเจบิ๊กโคล่า

ตัดสินใจเปิดตัวน้ำมะพร้าวอัดลมเป็นครั้งแรกในตลาดเมืองไทย
โดยเริ่มทดลองวางจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นได้ไม่ถึงเดือนค่ะ
และคาดหวังว่าสินค้าใหม่นี้จะช่วยผลักดันยอดขายสินค้าในกลุ่ม
ให้เติบโตได้ถึงร้อยละสิบห้า

With another Me Too product. นอกจากน้ำมะพร้าวอัดลมของค่ายอาเจบิ๊กโคลา
มีแบรนด์ใหญ่อีกหลายรายที่กำลังจับตาตลาดนี้
และเริ่มทดลองตลาดโดยนำวุ้นมะพร้าวเข้ามาเป็นส่วนผสมบ้างแล้ว